เวลาที่เราเจ็บป่วยเนี่ยนอกจากมันเป็นความเจ็บป่วยทางกายแล้ว
สิ่งหนึ่งคือจิตใจมันเป็นความเครียดนะ
แล้วเนี่ยคนไข้คนนี้ค่ะไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลระยอง
อาการบาดเจ็บด้วยความเครียดค่ะตัดสินใจไม่อยู่แล้ว
กระโดดจากตึกชั้นสิบของโรงพยาบาลลงมาข้างล่าง
คุณผู้ชมความสูงนี่คือมันประมาณสามสิบเมตรนะคะเสียชีวิตนะ
เหตุการณ์นี้ค่ะ คนไข้เนี่ยกระโดดจากชั้นสิบลงมาเป็นการฆ่าตัวตาย
ซึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานช่วงเย็นนะคะตำรวจสภเมืองระยองเนี่ยได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลระยอง
ช่วงเย็นเกือบจะค่ำเนี่ยค่ะบอกว่ามันมีคนเนี่ยกระโดดมาจากอาคารผู้ป่วยจากชั้นสิบ
แล้วก็มีการรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบเจ้าหน้าที่เดินทางไปตรวจสอบ
อาคารตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นอาคารร่มกล้าวอาคารผู้ป่วย
จริงจริงความสูงของอาคารนี้คือสิบสองชั้นทีนี้พอไปตรวจสอบ
ตรงบริเวณหลังคากันศาสตร์เมื่อสักครู่คุณผู้ชมเห็นแล้วใช่ไหมคะ
ที่ชั้นสองเนี่ยมันมีรอยยุบเป็นช่องโหวเลย ซึ่งจุดตรงเนี้ย ผู้ตายเนี่ยนะ ครับ
กระโดดลงมาจากชั้นสิบของอาคารแล้วร่างเนี่ยก็มากระแทก
ซึ่งทีมแพทย์ทีมพยาบาลพยายามช่วยยื้อชีวิตนะคะ
แต่คนไข้ก็เสียชีวิต
แล้วจากการสอบสวนคนที่เห็นเหตุการณ์อยู่ใกล้กับจุดที่เกิดเหตุ
เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นนั่งอยู่แถวนั้นพอดี
แล้วเสียงเนี่ยมันดังเหมือนกับเสียงเหมือนกับเสียงระเบิดอะ

ใช่ค่ะคนที่อยู่แถวนั้นโวยวายตกใจเสียงอะไรเสียงอะไร
ทีนี้หันไปดูเห็นคนกระโดดลงมา
เจ้าหน้าที่ก็รีบเข้ามาช่วยเหลือแล้วก็นำตัวไปรักษา
ซึ่งผู้ตายเนี่ยนะคะคือนายสำเนาตั้งคงอายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นชาวระยอง
ก่อนที่จะมาก่อเหตุกระโดดตึก
คือเขาได้รับอุบัติเหตุจากรถมอเตอร์ไซค์ในพื้นที่ขี่มอเตอร์ไซค์ล้มสลบ
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ส่งตัวมารักษาที่โรงพยาบาลระยอง
ก็พักอยู่ที่ชั้นสิบที่อาคารนี้นี่แหละ
แล้วตัวนายสำเนาเนี่ยนะคะน่าจะเครียดจากอาการบาดเจ็บ
ก็มีการเดินออกมาตรงหน้าลิฟต์แล้วก็เปิดหน้าต่างบานเลื่อน

ซึ่งทางด้านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดระยอง
อย่างนายแพทย์สุนทรเหรียญภูมิการกิจเนี่ยนะคะ

แต่เรื่องของทางคดีเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับการคิดสั้น

ก่อนจะสรุปสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดต่อไปด้วยนะคะ ครับ